ส่วนเซตที่สามนะคะ กาต้ายังเล่นได้แน่นอนทั้งการ บล็อกแล้วก็การเล่นบอลหัวเสา
สุดท้ายชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบหก ไทยก็แพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซตนะคะ
ส่วนกาต้าชนะสองเกมรวดแบบไม่เสียเซตด้วยค่ะ
ซึ่งนาวาอากาศโทมนชัยสุภาจิรากุลหัวหน้าภูมิสอนก็ยอมรับนะคะว่า
การรับบอลเสิร์ฟของไทยในวันนี้ยังทำได้ไม่ดีค่ะส่งผลต่อเกมรุก
รวมถึงการขาดมาวินมณีวงศ์นะคะที่บาดเจ็บในเซตแรก
ก็ทำให้เกมลุกขาดความหลากหลายแต่ก็เชื่อว่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นในเกมนัดที่สองค่ะ
ซึ่งโปรแกรมนัดต่อไปนะคะทีมชาติไทยก็จะเจอกับเวียดนามค่ะ
เวลาเที่ยงสิบห้านาทีนะคะแล้วก็สามารถติดตามบันทึกการแข่งขัน
ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาตีสองค่ะ